มาตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีที่เราเคยนำเสนอไปแล้ว
มีกุญแจรถนะคะปักคาอยู่ที่หัวของเขานะคะ
แล้วก็ที่มันน่าหวาดเสียวก็คือว่าเหลือพื้นที่แค่สองมิลลิเมตร
เจ้าตัวกุญแจเนี่ยมันจะทิ้มทะลุเข้าไปในเนื้อสมองค่ะ
คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นเดี๋ยวใครไม่ได้ตามเล่าให้ฟังคร่าวก่อนละกัน
นี่คือนายกิติพลงามเชื้อหรือว่าแบงค์อายุสิบแปดปี
เป็นพนักงานขับรถส่งของเนี่ยค่ะเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาตามถนน
แล้วมีอีกคันหนึ่งขี่ตามมาปรากฏว่าจังหวะเนี้ย
ไอ้ที่จับมือถือเขามันร่วงเขาก็เลยเบรกกระทันหันลงไปเก็บของ
คันหลังที่ตามมาเบรกแทบไม่ทันนะคะ
เข้าใจว่านายแบงค์เนี่ยเหมือนตั้งใจเบรกกวนให้เขาชน
ก็ลงมาเลยดับเครื่องถือกุญแจติดมือออกมาด้วย
แล้วก็ลงมาด่าทอบอกคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงมันอันตรายรู้ไหม
แบงค์ก็รีบยกมือไห้ขอโทษผมขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจ
แต่ไม่จบอะค่ะก็เลยเกิดการทะเลาะกันชกต่อยกันต่อยเข้าไปหมัดหนึ่ง
ลืมว่าในมือมีกุญแจรถมอเตอร์ไซค์อยู่
ปักคาทะลุกระโหลกเข้าไปเลยค่ะ

ใช่คู่กรณีก็คือนายอัฐกรสาขาหรือว่าเท่อายุยี่สิบปีนะคะ
ไปฟังเสียงนายแบงค์กันหน่อยซิเพราะเขาบอกว่าโดนปักไปแล้วไม่พอ
นายเท่ยังบอกเขาด้วยว่ามึงเอากุญแจกูไปใช่ไหม

จะดึงยังไง
ขอด่าผมจอดรถนะด่าผมสารพัด
เขาวิ่งเข้ามาเขาวิ่งเข้ามาต่อยด้วยกุญแจรถ
ปึ้มแล้วผมก็เขาก็เดินย้อนกลับไปเขาขึ้นรถปุ๊บ
แล้วเขาหากุญแจรถไม่เจอเขาหันกลับมาอีกทีบอกว่า
เอากุญแจรถกูคืนมาเขาก็เดินกลับมา
กุญแจรถพี่อยู่ไหนเขามองเขาก็บอกอยู่ที่หัวมึงอะ
หมอบอกว่าแทงต่อยแรงอีกนิดนึง หรือว่าต่อยขึ้นสูงอีกประมาณสองเซน
โดนระบบประสาทหมด ไม่พิการก็ก็ตายครับ
คือต้องบอกว่าเคราะห์ดีจริงที่ตำแหน่งที่โดนต่อย
ไม่สูงขึ้นไปอีกนิดนึงหรือแรงมากกว่านี้อีกนิดนึง
งั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มานั่งเล่าเหตุการณ์ให้เราฟังก็ได้
ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าบาดแผลเนี่ยค่ะอีกแค่สองมิลลิเมตรเท่านั้น
มันจะทะลุเข้าไปที่เนื้อสมอง
และถ้าถึงเนื้อสมองมีสองช้อยให้เลือกเท่านั้นเอง

แต่ล่าสุดหมอผ่ากุญแจออกมาให้แล้วเย็บแผลแค่สองเข็ม
บอกอาการของคุณแบงค์ปลอดภัยแล้วค่ะ
ฟังเสียงผู้บาดเจ็บไปแล้วไปฟังเสียงคนอยากได้กุญแจคืนกันหน่อยดีไหม
นายเท่บอกว่าวันเกิดเหตุเขาโมโหมากจริง
แถมเมามาด้วยอ้าวเมาแล้วขับเมาแล้วขี่นี่คะ
เมามาด้วยก็เลยต่อยนายแบงค์ไปเต็มแรงเลย
ลืมไปว่าในมือถือกุญแจรถอยู่
พอต่อยเสร็จก็ไม่ค่อยรู้สึกตัวหรอกว่าทำอะไรลงไป
เห็นอีกทีคือกุญแจเนี่ยปักคาอยู่ที่หัวในแบงค์แล้ว
ขนาดไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไปยังขอกุญแจคืนจากหัวเขาอีก ครับ ใช้กุญแจกำกุญแจต่อยผมเห็นตัวใหญ่ไงผมก็รู้สู้ไม่ได้ก็กำธรรมดา แต่ผมไม่คิดว่าจะต่อยตอนแรกผมไม่กล้าต่อยหัวผมจะต่อยหน้า แต่แล้วพอผมต่อยผมต่อยทีเดียวผมก็เดินกลับไปที่รถ กุญแจผมลูกกุญแจผมไม่อยู่ผมก็เดินกลับไปหามัน ทั้งเห็นกุญแจที่อยู่ที่หัวมันนะพี่ผมก็ทำอะไรไม่
ตกใจเหมือนกันนะพี่แต่ผมไม่รู้ว่าเขาเก็บ

กำกุญแจไปต่อยเขาเลยเพราะเห็นว่าเขาตัวใหญ่กว่า
คุณอันนี้อันตรายมากนะเพราะว่าคุณอาจจะทำเขาตายไม่รู้ตัวเลยนะคะ
แน่นอนโดนแจ้งความค่ะโดนแจ้งข้อหาก็หนักเหมือนกันนะ
พันตำรวจโทพันธมิตรจ้างประเสริฐรองผู้กำกับการสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรเมืองนนทบุรีบอกว่า
แจ้งข้อหานายอัฐกรเป็นข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ต่อไปนี้อย่าเมาแล้วขี่อีกนะคะ
คือเขากำกุญแจลักษณะคือเอาหัวกุญแจไว้ในมือ
แล้วเอากุญแจโผล่แบบนี้ อาจจะกำเหมือนกำเหมือนเหมือนให้เป็นสนับอะ
ต่อยเข้าไปแบบนี้เลยมันก็เลยทะลุเข้าไปที่ขมับของคนที่เขาโดน